คู่จิ้นชิปปี้กับบอยปกรณ์คือเอาจริงคู่นี้เนี่ยเคมีเข้ากันมากนะคะหลายคนก็ ลุ้นว่าจะให้เป็นคู่จริง
แถมที่สำคัญค่ะเขาออกงานคู่กันใช่ไหมคุณผู้ชมหวานมากเวอร์เนี่ยดูสิโอ้โหหลายคนเนี่ยฟินจิกหมอนและตอนสัมภาษณ์ทั้งคู่ก็ทำเอาฟินไม่หยุดเหมือนกันค่ะ
คือช็อตแรกเนี่ยเป็นช็อตที่ชิปปี้มาเคลียร์ข่าวหนุ่มฝรั่งเศสชื่อเล่นว่าหนุ่มแม็กที่สวีทกันลง ไอ จี Story จนหลายคนคิดว่าเอ๊ะทำไมคนนี้เขาเป็นใครเป็นแฟนใหม่ของชิปปี้หรือเปล่า
ก่อนที่พี่ๆนักข่าวจะลากบอยมาสัมภาษณ์คู่ เมื่อชิปปี้บอก ถ้าเฮียบอยให้อั่งเปาจะยอมเป็นแฟน เอ้า งานนี้ฟินขนาดไหนไปดูกันค่ะ
คือเป็นเพื่อนกันค่ะทุกคนคือคือต้องบอกก่อนเลยว่าชีแบบมีเพื่อนผู้ชายค่อนข้างเยอะอยู่แล้วเขาก็คงหน้าตาดีคนก็เลยแบบ จับตา
เขาเป็นคนฝรั่งเศสค่ะ แต่ว่าเขาอยู่ที่สิงคโปร์ค่ะ กับหนุ่มคนนี้หมดสิทธิ์ จีบเลยเลย ก็ ก็ ก็ก็มีมีมีเหมือนก็ก็คงใช่ค่ะก็มีบ้าง จะยอมไม่จีบอ้าว ก็แค่ประมาณว่าอ้าวทำไมแบบว่ามีมีหนุ่มไม่เห็นบอกกัน
เลยอะไรอย่างเงี้ย ห่วงห่วงกับห่วงอะไรมากกว่า ไม่แล้วหนูก็บอกพี่บอยว่าก็เป็นเพื่อนทำไมต้องบอกต้องบอกด้วยเหรอว่ามีเพื่อนอีกคนไม่ได้คบกัน เอ้ายังไงยังไงก็ข่าวเขาบอกเป็นแฟน ก็ไม่ได้
เสียหายแน่นะ ชิปก็อาจจะไม่ได้แกล้งแต่ว่าชิปก็อาจจะแบบ ชอบพี่เหรอหรือไงไหม เอ้ยมันยังไงอะทำไมหยอกกันขนาด
ดนี้ไม่รู้ว่าทีเล่นหรือทีจริงเอาเป็นว่ายังไงแฟนคลับก็ลุ้นให้คู่นี้เนี่ยเขาเป็นคู่จริงนะคะ